ผู้สื่อข่าวเราพร้อมแล้วนะฮะไปที่คุณจิมรายุทธ์บุญชูนะฮะรายงานสดเข้ามาเชิญเลยครับ
ครับคุณผู้ชมครับกลับมาที่บริเวณอนุสาวรีชัยสมรภูมิกันต่อนะครับ
คุณผู้ชมครับณตอนนี้นะครับ มีมวลชนเหล่าคณะราษฎร
บางกลุ่มนะครับได้เคลื่อนตัวออกมายังบริเวณใจกลาง
ที่เป็นอนุสาวรีชัยสมรภูมิด้านซ้ายมือของผมนะครับ
เดินมาบริเวณถนนพญาไทยแห่งนี้นะครับเพื่อกำลังเตรียมเคลื่อนขบวน
ยังแยกพญาไทยนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่รับรายงานว่า
การเคลื่อนขบวนในครั้งนี้ของเหล่ามวลชนจะเคลื่อนไปยังจุดใดบ้างนะครับ
คุณผู้ชมครับบรรยากาศล่าสุดบรรยากาศสดณตอนนี้นะครับ
เหล่ามวลชนบางกลุ่มนะครับได้มีการ เคลื่อนตัวออกมาจากบริเวณ
ใจกลางของอนุสาวรีชัยสมรภูมินะครับเดินมารวมตัวกันบริเวณถนนพญาไท
่งหน้าไปแยกพญาไทยนะครับซึ่งตอนนี้ได้มีการตะโกนตลอดเวลานะครับ
ว่าขอหมวกกับร่มเพื่อเอาให้กับกาดอาสาที่อยู่บริเวณด้านหน้าของ
ด้านหน้าของขบวนนะครับ
นะครับซึ่งณตอนนี้นะครับเหล่ามวลชนได้มีการอ่า
ประกาศออกมาตลอดเวลานะครับว่าขอหมวกกับร่มขอหมวกกับร่มนะครับ
เพื่อเอาให้การอาสาอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ส่วนบริเวณตรงกลางนะครับ
บริเวณตรงกลางอนุสาวรีชัยสมรภูมินะครับ
ก็มีเหล่ามวลชนยืนรออยู่เพื่อที่จะทำการเคลื่อนตัวอ่า
เข้ามาอย่างเช่นเดียวกันนะครับ แม้ว่าบรรยากาศสถานการณ์ณตอนนี้นะครับ
จะมีฝนตกลงมากันอย่างต่อเนื่องนะครับก็แต่ก็ยังมีเหล่ามวลชนนะครับ
เดินทางมาสมทบ เพื่อมาชุมนุมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
แม้ว่า บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตอนนี้จะเต็มพื้นที่ไปหมดแล้วนะครับ
แต่ก็ยังมีมวลชนที่อยู่บนสกายวอล์กด้านบนเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
ก็ยังเดินไปเดินมาเพื่อหาพื้นที่ที่จะลงมาชุมนุมร่วมกับอ่า
มวลชนคณะราชนะตรงนี้นะครับ
แล้วก็ บรรยากาศที่อนุสาวรีย์ชัยตอนนี้นะครับ
ก็จะมีกาดอาสาของมวลชนคณะราษฎรนะครับอ่า
สลับสับเปลี่ยนกันขับรถมอเตอร์ไซค์เพื่อเข้ามา เข้ามาแจ้งอ่า
เหล่ามวลชนที่อยู่ตรงกลางนะครับว่าด้านนอกมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
นะครับจะนี่ครับคุณผู้ชมครับบริเวณบริเวณฝั่งตรงข้ามนะครับ
คุณผู้ชมจะมีอ่ากาดอาสานะครับอ่าเดินอ่า
ขับรถจักรยานยนต์เข้ามาเพื่อแจ้งข่าวกันอย่างต่อเนื่องว่าจุดไหนบ้างมีตำรวจ
จุดไหนบ้างไม่มีตำรวจนะครับจุดไหนเป็นจุดเซฟโซน
จุดไหนเป็นจุดปลอดภัยนะครับจะมี การส่งข่าวต่อกันมาโดยตลอดนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับ ก็มีเหล่าแกนนำนะครับ
ถือโทรโขงนะครับอ่าพยายามประกาศอ่า
เพื่อแจ้งข่าวกับเหล่ามวลชนที่มาชุมนุมตลอดนะครับ
ว่าด้านนอกเกิดอะไรขึ้นบ้างมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่จุดไหนบ้างนะครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศบนสกายวอล์คคุณผู้ชมครับ
บนสกายวอล์กรอบอนุสาวรีชัยทั้งหมด
อย่างที่ผมบอกนะครับมีเหล่ามวลชนที่ไม่สามารถลงมายัง
นุสาวรีชัยจุดตรงกลางได้เพราะว่าตอนนี้แน่นขนาดไปด้วยมวลชน
เต็มรูปแบบแล้วนะครับและ ทุกช่วงของการชุมนุมนะครับ
ครับครับคุณผู้ชมครับทุกช่วงของการชุมนุมนะครับ
ทางเหล่ามวลชนคณะราษฎรนะครับได้มีการตะโกนเรียกร้องให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ปล่อยแกนนำที่ถูกจับกลุ่มแล้วก็ให้กำลังใจหมอทศพร
ที่ได้มีการเข้าไปมอบตัวกับสนปทุมวันในวันนี้ด้วยครับ
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดครับผมจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ